เสาร์อาทิตย์ดูแบบว่าเป็นวันพัก

นิดนึง เออเนิบค่อยไป

ผมชนะและคุณชิสานะครับ ถูกต้องค่ะ

ชวนกันคุยหน่อยจะได้ไม่เหงา

ถูกไหมคะหยิบมือถือขึ้นมา
แกนคิวอาร์โค้ดมุมจอเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะแล้วก็พูดคุยกันหน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าทุกข้อความที่ส่งมานั้นนะคะพวกเราตั้งใจจดจอดรอคอยอ่านเลยล่ะค่ะ

วันนี้นะฮะเรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
โอ้โหต้องระวังนะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆก็โดนโครงเหล็กเกี่ยวรถด้วยงานนี้มีหวาดเสียว
แท็กซี่เดือดทะเลาะกันยับจนได้เลือดเหตุเพราะปมไม่รับผู้โดยสาร
แปลกแต่จริงปลาแร็ดเผือกเท่านั้นยังแปลกไม่พอไอ้ปลาตัวนี้ชอบกินทุเรียนด้วย
โอ้ยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัดสะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว มาเลยค่ะ นี่กำลังส่องดูข้อความไลน์จากคุณผู้ชม โอ้โหขั้นว่าส่องเลยทีเดียวชอบเลยใช่ไหมคะอยากให้มันสบายนับวันเรายิ่งติ๊งตองนะ อะแต่อย่างนี้ละกัน อยากให้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกับเราไม่อยากให้นั่งดูทีวีเฉยนะครับ
มาคุยกันอยู่ที่ไหนฝนตกหรือเปล่าและชอบข่าวอะไรที่เราคุยกันอยู่บ้าง

เรื่องของอุบัติเหตุที่มันมาแบบไม่คาดฝันจริง
มีคนหนึ่งเขาขับมอเตอร์ไซค์มาข้างทางถูกต้องเป๊ะ
แต่ว่ารถที่เขาบรรทุกมามันมีบางส่วนของเหล็กยื่นออกมาโอ้โห
เอาดูสิครับมันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญมากนะครับ

คนที่เขาขับขี่รถจักรยายนมาเนี่ยนะฮะเขาขับขี่บนถนนตามปกติแล้วอยู่ซ้ายสุดด้วย
จู่ครับมีรถบรรทุกคันหนึ่งขับขนาดข้างมา มาด้วยความเร็วอยู่นะ โอ้โห

และไอ้ตัวรถบรรทุกนั่นน่ะดันมีโครงเหล็กที่ยื่นออกมานอกตัวรถ

เนี่ยในช่วงที่รถบรรทุกขับแซงรถจักรยานยนต์โครงเหล็กที่ยื่นออกมามันฟาดเข้าไปที่บริเวณช่วงศีรษะ
ของคนขับรถจักรยานยนต์อย่างจังเลยครับ
แน่นอนล่ะค่ะก็ทำให้คนขับรถเนี่ยหมดสติรถเสียหลักล้มลงเรียกว่าร่างกระแทกกับพื้นนะคะ
พลเมืองดีแถวนั้นเห็นเหตุการณ์ค่ะก็เลยโทรศัพท์ตามรถพยาบาลมารับตัวคนเจ็บไป
ไม่รู้จริงว่าอาการตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็จับตัวผู้ที่ขับขี่อย่างประมาทได้หรือเปล่า
นะคะก็อยากจะให้อัปเดตอาการกันหน่อยสำหรับเจ้าของคลิปหรือว่ารวมไปถึง
ใครที่ทราบเหตุการณ์นี้นะคะก็เลยอยากจะเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ต้องเตือนจริงนะครับเพราะว่าการที่มันมีบางสิ่งบางอย่างมันยื่นออกมาจากตัวรถ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถบรรทุกเนี่ยมันเป็นอันตรายเพราะว่าคนที่เขาขับรถ
รถบรรทุกน่ะบางทีเขาไม่รู้ตัว ว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันยื่นออกมา จริงค่ะ
ขณะเดียวกันคนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า
ในจังหวะที่ขับแซง ถูกแต่เรื่องของการขับรถแล้วขนของเนี่ยนะ
มันมีกฎหมายนะคุณชนะที่จะต้องปิดผ้าให้มิดชิดต้องคลุมให้เรียบร้อย
หรือมัดไม่ให้มีอะไรยื่นอะไรเกินออกมา ถ้าแบบนี้เนี่ยถือว่าเสี่ยงผิดกฎหมายเหมือนกัน ไม่ได้เลย
จึงทำให้คนอื่นได้รับอุบัติเหตุแบบนี้นะคะเตือนกันแบบนี้แล้วคุณผู้ชม
และแน่นอนนะว่าปัญหาความไม่ปลอดภัยแบบนี้เกิดขึ้นทุกที่

ปัญหาหนักเลยที่ผู้ว่าต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณผู้ชมดูรายการนี้ค่ะ
เป็นมิติใหม่ของการประชันวิสัยทัศน์ผู้สมัครผู้ว่ามหานครนะคะ
ไทยรัฐทีวีเลยจัดเกมโชว์การเมืองครั้งแรกในรายการ
ผู้ว่ามหานครท้าดวนค่ะ
คือนโยบายต่างของผู้สมัครนะหลายคนฟังแล้ว
บางอันก็เข้าใจบางอันก็งง
มันจะทำได้จริงหรือเปล่า อย่างนี้ละกันนั่นสิ
เดี๋ยวเราจะนำเสนอผ่านความสนุกสนานในรูปแบบของเกมโชว์
รายการนี้การันตีสุดยอดพิธีกรอย่างนาเน็กครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมมาดูกันสิว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ย

บอกเลยว่าดูมาแล้วสองตอนติดอกติดใจมาก
ติดตามให้ได้นะคะทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาตลอดเดือนพฤษภาคมค่ะ
รายการดีนะอยากจะให้ติดตามกันทุกวันพฤหัสบดีนะครับ
ย้ำกันตรงนี้นะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว

มาในเบรกนี้นะครับเรื่องราวที่อยากจะให้ดูกันเรื่องของเรื่องเป็นการทะเลาะวิวาท
ปกติเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามีคู่กรณีที่เป็นแท็กซี่มักจะมีกรณีกับผู้โดยสาร
แต่ครั้งนี้เป็นแท็กซี่กับแท็กซี่เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรไปติดตามครับ จอดรถ

ออกแล้วเนี่ย เออมันเรื่องอะไรทำไมต้องมาแย่งชิงกันทำไมต้องมาต่อยกันแบบนี้
นั่นแหละครับมันเกิดเรื่องแล้วครับคุณชิสา สองแท็กซี่ถกเถียงกัน ค่ะ
เรื่องของเรื่องเป็นการรับผู้โดยสารเขาว่าอย่างนั้นนะ
ของเรื่องมีผู้โดยสารเรียกแท็กซี่คันหนึ่ง
แต่แท็กซี่คันนั้นไม่ยอมไป

อืม แท็กซี่อีกคันหนึ่งที่อยู่ใกล้

เขาก็เลยเดินมาถามแท็กซี่คันนี้ว่า

แต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้ถามอย่างเดียว

เขาเอามือถือมาถ่ายไปด้วย

นี่ไงถ่ายคลิปเก็บเอาไว้อย่างนี้

จุดตรงนี้เนี่ยผู้โดยสารเขาจะเรียกแท็กซี่

พี่แท็กซี่คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่า

ผู้โดยสารเขายืนเดือดร้อนอยู่เนี่ยทำไมไม่ไป

คนขับแท็กซี่ที่ถูกถ่ายเขาก็บอกว่า
ก็ขับมาเนี่ยมาจอดเพื่อส่งผู้โดยสาร

สุดท้ายคุณมาถ่ายคลิปผมอย่างนี้ต้องการจะหาเรื่องเหรอ

ค่ะแน่นอนนะคะพออารมณ์มาเต็มแบบนี้
เดือดร้อนเลือดร้อนกันสุดแล้วค่ะ
ก็เลยมีการแย่งชิงมือถือแล้วก็ชกต่อยกันอย่างที่เห็น
งานนี้เห็นว่ามีการขัด
เขาเรียกว่าไงขัดขวางกันอะ

ชาวเน็ตก็มาเม้นสิบอกว่าโอ้โห
พี่เขาเนี่ยชอบถ่ายคลิปอยู่แล้วนะคนนี้

ไอ้ที่ถ่ายเนี่ยก็เพราะว่าถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
พูดจากวนก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
หลากหลายมากมายความคิดเห็นแล้วค่ะ
และแน่นอนครับมันหลากหลายความคิด
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่า
เราเองก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ
แต่บางครั้งบางคราผมเข้าใจในเจตนานะว่า
พี่แท็กซี่คนหนึ่งเขาต้องการไปบอกแท็กซี่คนหนึ่งว่า

กลัวจะเสียชื่อเรื่องของการไม่รับผู้โดยสาร
แต่บางครั้งบางคราถ้าไปบอกกันเนี่ย

ถ้าไปพร้อมกับการถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวีดีโอ
มันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนถูกกล่าวหาแล้วเป็นคนผิดแล้ว

ก็เข้าใจนะในเรื่องของการทำมาหากิน
ส่วนผู้โดยสารเองเนี่ยนะก็เป็นบุคคลที่เรียกได้ว่า
ไม่เกี่ยวข้องแต่ต้องมาเดือดร้อนกับกรณีแบบนี้เหมือนกัน

ยังไงขอให้ใจเย็นใจเย็นทั้งสองฝั่งเนาะ

ยิ่งพี่แท็กซี่นะคะทำอาชีพเดียวกันอยู่แล้ว
ก็อยากจะให้ทุกคนมีลูกค้าเยอะ
แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรกันนะคะ

วุ่นตลอดทั้งสัปดาห์เลยเหมือนกันกรณี
พนักงานขับรถไปส่งของให้ลูกค้านะคุณนะ
อยู่ดีเจอผู้ชายวัยรุ่นถือมีดพระวิ่งตามมาแบบนี้ค่ะ
คุณวิ่งมาถึงแล้วแล้วก็บอกให้จอดจอดแบบนี้

เออเป็นใครใครก็ตกใจสิคะ

ไม่ไหวไม่รอแล้วจ้าใส่เกียร์ถอยหนีเลยค่ะ
แล้วโอ้โหต้องถอยเร็วอย่างนี้อันตรายด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ไหวผู้ชายคนนี้ก็ตามมาทันชี้หน้า

แต่คนขับรถก็ไม่ยอมเปิดหรอกแหมใครจะเปิดไปล่ะ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นช่วงเที่ยงนี้เองค่ะคุณชนะ
คือคนที่เขาขับรถคันนี้เขาเล่าให้ฟังนะ

ขับรถไปส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง
ก็ใช้เส้นทางถนนโพชัยเชียงขวัญ

บ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
จู่ชายวัยรุ่นคนนี้ถือมีดปรีเข้ามาจะทำร้ายเลย
ยังโชคดีตอนนั้นล็อกประตูเอาไว้ก็เลยไม่ได้รับอันตรายใด

เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อฝากเตือนชาวบ้านชาวช่อง
ที่เขาสัญจรผ่านไปแถวนั้นว่าต้องระวังหน่อยนะ
แล้วก็จะเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ช่วยมาตรวจสอบทีผู้ชายคนนี้เป็นอะไรกันแน่
ถ้าป่วยทางจิตควรพาไปรักษาโดยด่วน

ใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะไปก่อเหตุอันตรายต่อคนอื่นเขา
หรือไปเสพยาอะไรมาไหมอันนี้เราไม่กล่าวหานะ
แต่เราก็สันนิษฐานหาต้นเหตุหาสาเหตุที่เขาคุ้มคลั่งแบบนี้

ก็เป็นหูเป็นตาด้วยสำหรับคนในชุมชน
ถ้าเห็นใครที่ไม่ชอบมาพากลหรือมีพฤติกรรมแปลกแบบนี้

ให้เขาได้รับเรื่องเอาไว้แล้วก็มาตรวจสอบกันนะคะ
เรื่องของวัยรุ่นตีกันนี่เราก็ฝากเตือนกันทุกวัน
มาอีกแล้วครับกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน
พกอาวุธกันมามีทั้งมีดทั้งปืนระเบิดก็มีอะครับ โอ้ ถ่ายคลิปเลยถ่ายถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายแล้วเออถ่ายคลิปไว้เออ เออมันถ่ายคลิปไว้ นี่ถ่ายแล้วครับ เฮ้ยไม่ต้องฟังมือเรียก เฮ้ยมันจะยิงมันจะยิง ยิงมันยิงมันยิงมันยิง ไอ้มันยิงมันยิง มอบมอบ

นี่ถ้าไม่ได้เห็นไม่ได้ยินเสียงภาษาไทยพูดพูดมาแล้วก็
นึกว่าสงครามยูเครนรัสเซีย
ยิงปุ้งปังปุ้งปังเลย วัยรุ่นครับรวมตัวกันกว่าสิบคน น่ากลัวมากนะคะ
ขับขี่รถจักรยายนเข้ามาในหมู่บ้านสุภาวันอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนระดมยิงเลยนะเขาใช้คำนี้เลยนะ
แล้วก็ปลาระเบิดใส่บ้านหลังหนึ่งเสียงดังสนั่นลั่นหมู่บ้าน
ก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นนั้นมันจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป
แต่สงสัยจะไม่หนำใจบอกตีสี่กลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
เจ้าของบ้านนะเขาก็บอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะตามมาทำร้ายลูกชาย
เอาถามว่าลูกชายทำไมต้องโดนทำร้ายล่ะก็เพราะว่าก่อนหน้านี้
ลูกชายเนี่ยเคยถูกดักทำร้ายมาแล้วหลายครั้งมีประวัติมี
ประวัติเพราะฉะนั้นก็กังวลว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้
แล้วล่าสุดนะลูกชายออกไปซื้อข้าวก็ถูกฟันได้รับบาดเจ็บมา

เมื่อเดือนมีนาคมก็ถูกวัยรุ่นกลุ่มเดิมเนี่ยปาระเบิดใส่บ้านอีก
แม่เลยบอกไปแจ้งความที่สพคูคศไว้แล้ว
แต่เรื่องก็เงียบหายค่ะแล้วก็ทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ใจไง
ไม่โดนจับไงเลยมาก่อเหตุแบบนี้อยู่บ่อย
แต่ครั้งนี้มันอุกอาจมากคุณชนะถึงขั้นบุกเข้ามาในหมู่บ้าน
คือก่อนหน้านี้มาแค่หน้าหน้าหมู่บ้านเท่านั้นตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วไง
คือจะบอกแบบนี้ว่าจะทะเลาะอะไรกันจะโกรธอะไรกันก็ไปหาสาเหตุกันเนาะ
แต่อย่างนี้ละกันคุณทำให้คนอื่น
ชาวบ้านที่เขาไม่รู้อิโน่อีเหน่เดือดร้อนไปด้วย
เนี่ยค่ะ ชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ที่บริเวณนั้นนะครับ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแทบทุกวัน
เนี่ยฮะ รถยนต์ที่บ้านนะจอดเอาไว้หน้าบ้านตัวเอง
เสียหายส่วนนี้เป็นร่องรอย
โอ้โห คุณ แล้วนี่อะไรคะเสื้อผ้ามัน
ดูเอาสิเนี่ยฮะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปตามใครมารับผิดชอบกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้น

ชาวบ้านแถวนี้บอกโอ้ยกะว่าตอนกลางคืนนะเนาะ
จะหลับจะนอนจะพักจะผ่อน

ลายเป็นว่าต้องตื่นตกใจเพราะเสียงปืนเสียงระเบิด

อยากจะให้คุณตำรวจเร่งรัดเข้ามาจัดการเรื่องนี้จริงเลยครับ
แล้วเบื้องต้นนะคุณผู้ชมมีรายงานว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้

มักจะก่อเหตุในลักษณะเดียวกันหลายพื้นที่ด้วยนะคะ
แต่ก็ยังไม่เคยถูกดำเนินคดีเลยค่ะ

ว่าคนในกลุ่มเนี่ยน่าจะมีใครสักคนทำงานเป็นตำรวจ
เลยทำให้รอดจากการถูกดำเนินคดี

แต่เขาให้ข้อมูลมาคนที่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็นักข่าวเรามีรายงานมาแบบนั้น
ยังไงก็ตามฝากแล้วกันเนอะ
ถ้าเกิดยังมีความเดือดร้อนแบบนี้เกิดขึ้นคงอยู่กันลำบากจริง
จริง นะคะ ทะเลาะวิวาสละหนึ่งนะแล้วก็มีเรื่องของการใช้อาวุธละหนึ่ง
ยิ่งอาวุธเป็นพวกระเบิดอีกต่างหากโอ้โห นั่นสิคะคำถาม ไปหามาจากไหน

แล้วแก้ผ้ากลางถนนแบบนี้ถามว่าแก้ทำไมเขาบอก

มันดูไม่ได้จริงโอ้โหเลยต้องให้น้องช้างช่วยปิดบังเอาไว้
ลำบากช้างอีกแล้ว เออเอาล่ะคุณผู้ชมไปถามเขาหน่อยดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นักข่าวเราลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะคะ อะ โอ้โห ยืนกุมช้างอยู่เลย
เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ไม่น่าดูนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหลังวัดสว่างอารมณ์ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ชาวบ้านบอกเนี่ยเห็นผู้ชายคนนี้เดินแก้ผ้าอยู่แบบนี้เลยโอ้โห
ไปถึงนะฮะไปเจอชาวบ้านยืนจับกลุ่มคุยกับผู้ชายคนนี้เหมือนคงพยายามพูดคุยอะ ลุมล้อมเลยนะ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็ยืนยืนโอ้โหยืนสลด ยืนสลดแล้วแต่ก็เปิดเผย สองมือ ใช่ยืน
ว่ายังไงดีล่ะ ประกบเอาไว้อยู่ที่เดียว เขาก็ต้องยืนแบบว่าสงบเสงี่ยมเจียมตัวแต่ว่าเปิดเผยเพราะไม่ใส่อะไรเลย
นั่นไง ลักษณะรูปร่างทุ่มหน่อยนะคะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ชาวบ้านบอกโอ้เห็นแบบนี้แล้วเป็นห่วงเลยหาเสื้อผ้ามาให้ใส่
ทำอะไรทำอะไร ใส่กางเกง ใส่เสื้อผ้า เออ
กางเกงให้ก่อน นะจะได้ไม่หนาว มันจะหนาวใช่ไหม
มันจะเย็นไงคุณไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นเหรอฮะ

ว่าผู้ชายคนนี้เขาพูดอย่างนี้ครับคุณชิสา
เวลาโดนถามก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
แต่พอจะจับใจความได้หนึ่งอย่าง

เขาบอกว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้

ไปนอกโลกมา เออ

เหยียบไหม เหยียบ
เหยียบเหยียบอังคารด้วย
บอกแล้วอย่าให้มันเยอะ

ลืมเสื้อผ้าไว้ที่ดาวอังคาร รีบจัด โอ้โหเหรอคะโอ้

แต่อย่างนี้ค่ะเรื่องนี้ต้องถึงคุณตำรวจล่ะ

ก็เลยนำผู้ชายคนนี้ไปที่โรงพักนะคะ
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีอาการทางจิต

จะไปทำอนาจารย์ต่อชาวบ้านเขาอีก
นะคะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ย
ผู้ชายเขาเป็นยังไงแต่ว่าตอนที่เขาเจรจาให้ขึ้นรถเนี่ย

เหมือนเป็นพวกเดียวกันถามถ่ายด้วยความกันเองใช่ไหม
คือคุณตำรวจเขาก็คุยบอกว่านี่จะไปไหนไปนอกโลก
เอางี้อย่าเพิ่งไปไปพักที่โรงพักตามคุณตำรวจไปเลย

เออเนี่ยต้องยอมรับคุณตำรวจก็มียุทธวิธีจริงนะคะ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างเราไปดูคลิปคลิปหนึ่งในโลกโซเชียล
เห็นแล้วแปลกใจแปลกดีด้วย
เพราะหนุ่มคนหนึ่งเขาอ้างนะเขาอ้างว่าเอ๊ะเขาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
แล้วลักษณะขับออกมาแล้วรถมันเสียไม่รู้ว่าเกิดอะไร
พอไปเช็คดูเฮ้ยน้ำน้ำมันที่ได้มามันไม่ใช่น้ำมัน
มันเป็นน้ำ กลายเป็นน้ำเปล่าเอาไปลองดูฮะ
เพิ่งเติมน้ำมันมาจากปั๊ม พอหนองปิงนะครับ
บาทรถผมเบนซิน แต่ดูน้ำมันที่ออกมาครับ

ตาร์ทใหม่

แต่ลักษณะเหมือนว่าเขาพยายามสตาร์ทดู
แล้วเปิดดูตรงนั้นอาจจะเป็นหัวจ่ายน้ำมันหรือเปล่า
ใช่ค่ะเวลาหัวฉีดเวลาที่สตาร์ท

เออแล้วเขาไปลองน้ำจากตรงนั้นน่ะ
เพื่อจะเช็คดูว่าน้ำออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำมันหรือน้ำอะไรกันแน่

ที่เขากรอกออกมาได้เนี่ยใส่ขวดแบบนี้
มันใสคล้ายกับน้ำเปล่า

โอ้โหแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยมันเป็นไปได้เหรอ

เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปเติมน้ำมันมาในปั๊มนั่นแหละ

แล้วเพื่อเป็นการที่ว่าเขาอยากจะพิสูจน์ดูว่า
สรุปแล้วมันคือน้ำเปล่าจริงหรือเปล่า
เขาก็เลยกลับไปที่ปั๊มน้ำมันตรงนั้น

เขากลับไปที่ปั๊มนั้นเพื่อจะขอว่า
ไอ้หัวจ่ายน้ำมันอันไหน

คุณลองสิคุณลองกดเอาน้ำมันออกมาดิ
เดี๋ยวผมจะเอาไอ้แกนลอนเนี่ยมารองเอาไว้
แล้วดูซิว่ามันคือน้ำมันจริงหรือไม่

น้ำเปล่าเลย

ในคลิปคนที่เขาอัดเอาไว้เนี่ย
เขาอ้างว่าเนี่ยก็เอามาจากในหัวจ่ายจริง
แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าในคลิปเนี่ย

เราไม่ได้เห็นภาพที่เอาหัวจ่ายทิ้มเข้าไปในแกลลอนนี้
แล้วก็กดให้มันมีน้ำออกมา

คือเราเห็นแค่ตอนที่ว่าเขาเทออกมาแล้วแล้วเป็นน้ำเปล่า

เขาก็บอกนะว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้
มีผู้เสียหาย สี่ถึงห้า คนที่เติมน้ำมันที่นี่ก็เจอเหมือนกัน
ลักษณะเป็นน้ำใสแบบนี้ซึ่งจริงน้ำมันเนี่ยถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะ
เป็นสีแดงบ้างล่ะสี เหลืองบ้างล่ะถูกไหม ฮะแล้วก็จะมีกลิ่นถูกไหม แต่เนี่ยมันเป็นใสๆเลยไม่มีความหนืดไม่มีความข้นไม่มีกลิ่นและ ที่สำคัญคือมันทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ก็คือ เขา ขับรถต่อไปไม่ได้นะ คะส่วน สาเหตุเนี่ย เกิดจากอะไร อืมใช่ ถูกอืม เอา ล่ะ เนี่ยก็
ก็รออยู่รอการชี้แจงของปั๊มน้ำมัน
แต่ว่าดิฉันไปค้นดูนะคะไปค้นดูข่าวของน้ำมันเนี่ย
ไปเจอว่าเมื่อปีหกหนึ่งก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะ
ครั้งนั้นเขาบอกว่าสาเหตุมาจาก
ปิดฝาถังน้ำมันที่เก็บใต้ดินไม่สนิท
แล้วฝนตกลงมาน้ำมันก็เลยลงไปในถังน้ำมัน

ก็อาจจะเป็นได้เพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อปีหก

เกิดในช่วงที่น้ำมันมันแพงไง

อุ้ยตายแล้วจริงคุณชนะน่าคิดไปอีกนะเรื่องน้ำมันแพง
รอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาลงไปตรวจสอบด้วยนะ
ใช่ค่ะไปดูค่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็แชร์สนั่นรอบสัปดาห์เหมือนกันนะ
ผู้หญิงคนนี้เคราะห์ร้ายคุณชนะ คือเธอนี่นะเดินอยู่บนฟุตบาทดีๆค่ะ ยังไงครับ
แต่ว่าถูกรถกระบะที่คนขับเมาเนี่ยมาพุ่งชนเลยค่ะ
เนี่ยแล้วผู้หญิงคนนี้ค่ะเดินอยู่เฉยของฉันเดินมาดี
ไม่ได้รู้อิโนอิเน่อะไรแต่สักพักหนึ่งค่ะรถกระบะขับมาแล้ว

หูต่อให้ชนไม่เร็วไม่แรงแต่คือรถชนก็เจ็บอยู่นะคะเนี่ยคุณผู้ชมคะสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ลงไปนอนกับพื้นนะคะ กระบะคันนี้
ออกมาค่ะแล้วก็ไม่รู้ไปไหนแล้วอะแต่คนแถวนั้นก็วิ่งไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ค่ะคุณชนะ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงสักสิบโมงเช้าครับ
โอ้โหพอเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่กูภัยรีบไปช่วยเหลือ
หญิงเคาะร้ายที่ได้รับบาดเจ็บอาการเป็นยังไงบ้างอะ
หนักนะคุณชิสา กระดูกสะโพกหลุดขาหักอีกข้างหนึ่ง ยังไงบ้าง
คุณ เจ้าหน้าที่ครับเบื้องต้นนะฉีดยาแก้ปวดให้ก่อน
แล้วนำตัวนะฮะขึ้นรถกู้ชีพส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลย
ค่ะแล้วคนขับล่ะคนขับอยู่ไหมเออ
คนขับรถกระบะอยู่ตรงนั้นแหละครับเนี่ยนั่งให้การกับคุณตำรวจนะครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยที่ขับมาเนี่ยจะมาหาเมีย
เมียขายผักอยู่ในซอยนี่แหละแต่สภาพเขาคุณผู้ชมค่ะ
ลองดูลองฟังแล้วดูซิว่าอาการเขาปกติไหมฮะ
พี่รู้ตัวไหมไม่พี่รู้ตัวไหมพี่เมาใช่ไหมที่ขับเนี่ย
เลี้ยวรถเข้ามาที่จอด เข้า อย่านะ อ๋อที่จอดพี่เมาใช่ไหม?
ขับแต่ทับคนเนี่ย ทับก็ควรจ่ายไง โอเคจ่ายรับผิดชอบหมดนะ
เออ เพราะว่าพี่ทับคนนะพี่เมาอะพี่กินเหล้าอะ จะบ้าเหรอ
ขี่รถจะเข้ามาพวกนี้สวนมา เนี่ย พูดจาอย่างเนี้ย โอ้โห ค่ะ
เอาลองคิดกันเองแล้วกันว่าจะเป็นยังไง เอาเลยถูกนะ
ได้แต่สันนิษฐานไว้ก่อนนะคุณชิสาว่าเมาหรือเปล่า เออพอพูดจาแหม
ลิ้นเปรี้ยขนาดนี้นะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยตัวเองทำอะไรลงไป
อันนี้เราก็พูดตามสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละนะคะแต่สุดท้ายค่ะ
ตำรวจนะต้องเอากล้องวงจรปิดมาให้ดูให้ดูเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยสวนมาไหม
หรือขับไปยังไงสุดท้ายเงียบเสียงลงค่ะ
พูดไม่จาต่อแล้วแล้วตำรวจก็เลยนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่โรงพักต่อไป
เนี่ยวงจรปิดเป็นหลักฐานที่ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดี น่ากลัวน่ากลัวค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เตือนแค่แบบคนขับรถเท่านั้นบางทีคนเดินถนนอยู่ดีก็ต้องระวังเหมือนกัน
ฝากเตือนอีกหนึ่งเรื่องโอ้โหเจอกับสะพานมันไม่ใช่สะพานธรรมดา
อย่างสูงอย่างชันเขาว่ากันว่าเป็นสะพานปราบเซียน

โอ้

ตกลงมอเตอร์ไซคันนี้ไปไม่ถึงจุดหมายใช่ไหมคะ

เงียบเลยค่ะ
โอ้โหตีรังกาลงมาแล้วหงายเงิบเลยนะครับ

นี่คือสะพานปราบเซียนจรรย์สนิทวงซอย
สามชาวบ้านเขาให้ฉายาเอาไว้แบบนี้

คือเรื่องของเรื่องเหตุมันเกิดกับรายเดอร์คนหนึ่ง
กำลังขับรถไปส่งอาหารให้กับลูกค้าอยู่แถวสะพานข้ามคลอง

ก็ต้องขับข้ามสะพานคลองที่มันสูงอย่างนี้

เพราะอะไรเขาไม่ชินทางด้วยแหละหนึ่งถูกไหม
ก็เลยอาจจะทำให้เร่งเครื่องไปไม่สุด
หรือเข้าเกียร์ไปไม่ถูกอะนะคะ

เจ็บสิคุณเจ็บสิเจ็บนิดเจ็บหน่อยแต่ก็เจ็บไง
ยังดีที่เขาใส่หมวกกันน็อกอยู่ค่ะคุณชนะ
คือถ้าผมจำไม่ผิดสะพานนี้ถูกสร้างขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ต้องสูงอย่างนี้
เพราะว่ามันมีเรือที่สัญจรผ่านไปผ่านมาคลองนี้

แต่ปัญหามันเกิดสำหรับรถมอเตอร์ไซค์

เร่งเครื่องให้เต็มที่เพื่อที่จะขึ้นไปบนสะพานให้ได้
ถ้าคนเดินเนี่ยก็ยังพอเดินขึ้นทางลาดชันได้

จริงไอ้ขึ้นไปไม่เท่าไหร่ไอ้ตอนลงมาต้องระวังอีกนะ
อันนี้จริง แล้วคือไม่ต้องเร่งเครื่องไงพลังส่งหนีอยู่แล้ว เพราะมันทิ่มลงมาอย่างนี้เลยนะ
บางทีจะถลายไปฝั่งไหนอีกก็ไม่รู้

ถ้าหากดูแล้วมันเป็นอันตรายก็ปรับปรุงหน่อยก็จะดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมค่ะบางทีเราขับรถบนท้องถนนก็ขับขี่อย่างตั้งใจและระมัดระวัง
แต่อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ช่วงที่มีฝนตกลงมา มันเป็นไปได้นะ

ไม่ได้เวอร์นะถ้ามาด้วยความเร็วสูง
แล้วน้ำมันท่วมบนถนนแบบนี้

มันถูกน้ำเนี่ยเคลือบอยู่
งั้นมันทำให้รถเนี่ยลอยใช่ไหมเหินขึ้นนั่นแหละ แล้วมันมีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุแบบ
ช่วงเวลาที่ฝนตกปล่อยแล้วถนนเฉอะแฉะแบบนี้โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็ได้

ฉะนั้นแล้วช่วงฝนตกก็ต้องระมัดระวังคูณสองคูณสามกันไปเลย

ชะลอความเร็วลงหน่อยหรือถ้าดูท่าไม่ดีก็จอดดีกว่าไหม

คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งอุบัติเหตุฝากเตือนภัยกัน
จุดแยกทางแยกสี่ยงสี่แยก
ระวังให้ดีถ้าไม่ระวังให้ดีก็จะเกิดอุบัติเหตุนี่แหละครับ
อ้าวเนี่ยอย่างแรกนะที่เราไม่เห็นคือมันมีสัญญาณไฟจราจรไหม
พยายามมองหาแต่ยังไม่เห็นนะคะ จริงจริงแล้วมันเป็นแยกใหญ่ด้วยอะ
อันตรายนะถ้าเกิดว่ากลายเป็นว่าต้องเป็นแยกวัดใจเนี่ย โอ้โหแล้วต่างฝ่ายต่างก็เอามาของเขาอะนะ
จริงค่ะเขาก็มั่นใจว่าทางเขาเนี่ยต้องได้ไปก่อนถูกไหมใช่
กลายเป็นว่าสะกิดกันแบบนี้อาจจะดูเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยแต่ถ้าชนกันเต็มที่กว่านี้ล่ะ
มีโอกาสนะจะจะโอ้โหถึงขั้นชีวิตเลยนะ เป็นไปได้เนี่ยค่ะ
เราเห็นบ่อยเหมือนกันนะคลิปอุบัติเหตุจากเพจนี้นะคะ
ยังไงขอบคุณเพจด้วยนะเรานำมาใช้เพื่อเป็นการเตือนภัยกัน
ใครจะสัญจรไปจันทบุรีก็ตามหรือคนในพื้นที่ก็ตามต้องระมัดระวัง
รวมถึงถ้าเสียงนี้ไปได้ยินถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยสอดส่องหน่อยนะคะ
ครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะอุบัติเหตุเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าเสียหลักเพราะว่ารถจักรยานยนต์ตัดหน้าครับ
อุ้ยคุณคะหวาดเสียว อุ้ยมอเตอร์ไซค์คือเขาออกมาจากข้างทางใช่ไหม จริง
แล้วคือเหมือนลักษณะตัดหน้ารถคันที่มีกล้อง หน้ารถนี่ นี่โอ้ย เนี่ย นี่นี่นี่นี่ โอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยอะ
เจ้าของคลิปเขาต้องรีบเหยียบเบรกอะแล้วมันก็ทำให้รถเสียหลักพุ่งไปข้างทางแบบนี้ค่ะ
คือถึงแม้ว่าจะดูแล้วโชคดีแหละ
เพราะดีแหละไม่ชนรถมอเตอร์ไซคันนั้น
แต่มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับรถคันอื่น
ที่เขาอยู่เลนส์ฝั่งซ้ายสุดอยู่แล้วไง
ถูกค่ะแล้วเนี่ยดูค่ะรถมันมาหลายคันนะ
เพราะว่าช่องจราจรมีหลายเรนแล้วก็มากันไวด้วย
ไม่แน่ใจว่าคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์รู้ตัวหรือเปล่า
ว่าตัวเองเสี่ยงจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้ว
ก็ต้องระวังนะก็ฝากเตือนภัยทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ถ้าคนที่ขับรถทางตรงเนี่ยก็เรื่องของความเร็วนะ
จริง บางทีเราก็อาจจะต้องชะลอนิดนึง
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์หรือรถต่างที่จะออกมาจากข้างทางแบบนี้
ยิ่งเป็นถนนใหญ่ถนนที่เขาใช้ความเร็วเนี่ย
ต้องระมังระมัดระวังให้มาก
ดูซ้ายดูขวาดูแล้วดูอีกดูให้ดีว่าไม่มีรถมาในระยะประชันชิดนะคะ
ไปดูเรื่องราวของคนคลั่งรักกันหน่อย

รักได้แต่ต้องมีสติค่ะคุณชนะ
ถ้าคิดว่าจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่รักแล้วทำผิดแบบนี้ไม่ดีไม่เอาค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่พูดคุยกันมาตลอดสัปดาห์เหมือนกัน
หนุ่มคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อกับข้าว
จอดข้างรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ซึ่งคันนั้นที่จอดข้างเนี่ยเขามีถุงกับข้าวแขวนอยู่ตะก้าหน้ารถ

มองซ้ายมองขวาหนุ่มคนนี้ดูแล้วน่าสนใจจังเลย
ถุงกับข้าวนี้ดูสิมีใครเห็นไหม

หยิบมาดูเลยจ้าแล้วยังไงต่อ
เอามาแขวนรถตัวเองขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้วจากไป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดศูนย์การค้าอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ
และตอนนี้คุณตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรติดตามจับหนุ่มคนนี้ได้ถึงบ้านคุณชนะ

ผู้ชายคนนี้อายุสิบแปดปีเท่านั้นนะ

เขาบอกว่าผมเนี่ยตั้งใจมาซื้ออาหารที่ตลาด

เออเบิกเงินจากที่ทำงานมาแล้วนะมีตังค์อยู่สามร้อยห้าสิบบาท

แต่พอไปซื้อกับข้าวบ้างแล้วเนี่ยเงินอาจจะไม่พอ
อาจจะเหลือน้อยแต่เผอิญเผอิญสายตาเนี่ย
เหลือไปเห็นถุงกุ้งสดของรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดข้าง

แล้วนึกได้นึกได้ว่าแฟนที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ย

เมียอยากกินกุ้งชอบกินกุ้งมาก

แล้วทำไงอะตังค์ที่กดมาแล้วไปใช้ซื้อของแล้ว

ไม่มีเงินพอไปซื้อจุ้ง

นี่หยิบกุ้งของคนอื่น

แล้วก็ไปทำกินอาหารกันในบ้าน

เขามีแต่ข้อหารับซื้อของโจรอันนี้

ฮะ ใจจะไปเสื้อภาพเข้าไปบ้านอยู่แล้วครับ

ตอนนั้นผมไปทำงานแล้วก็เบิกมาสามร้อยห้าสิบ
สิบแล้วซื้อของหมดยังตังค์อะ หมดแล้วครับ

จะมีหมูปิ้งขายอยู่หลัง เอ ที เอ็ม

มีลูกอายุเท่าไหร่ สองเดือน สองเดือนครับ
จะมาซื้อกับข้าวให้เมียด้วยแต่เพราะเอิญว่าตังค์ขาด
แล้วก็เสร็จแล้วเห็นของเขาวางไว้ในตะกร้ารถ ก็เลยหยิบไปเนาะ
โอ้โห ก็เห็นใจนะแต่ว่าถ้าทำผิดแบบนี้ก็ต้องรับโทษกันไป
คุณตำรวจก็เลยตักเตือนเพราะเห็นว่าเป็นเยาวชนอยู่
แต่ก็ต้องดำเนินคดีโดยแจ้งข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
อะว่ากันไปตามความผิดนะ
แล้วคนที่บ้านที่กินไปต้องรับผิดชอบอะไรด้วยไหม

แล้วก็ที่กินกินไปทั้งหมดโดนข้อหาอะไรทำลายหลักฐานด้วยหรือเปล่า

แล้วถ้าต้องไปตามพิสูจน์หลักฐานก็ไม่เอาด้วยนะ
เออจะให้ขย่อนออกมาเหมือนงูกินลิงหรือยังไงแหม

รู้จักเดี๋ยวคุณจะคุณจะร้องเพลงเหรอ?
ใช่ มันไม่ธรรมดายังไงคะ
ปลาแร็ดแต่ไม่ใช่ปลาแร็ดธรรมดาเป็นปลาแร็ดเผือก

กินจนปากเบิร์นเลย ปกติปลาเนี่ย
เดี๋ยวนะกินทุเรียนจนปากเบิร์น

มันกลิ่นกินทุเรียน เออกินทุเรียนอะ
ถ้ามองไกลผมนึกว่าปลาหมอสี

เอาเจ้าตัวนี้เป็นปลาแร็ดเผือก

เขาบอกว่าบุญล้นเนี่ยนิสัยมันเชื่อง

เอามันถูกเลี้ยงเอาไว้ภายในบ้านเลขที่สามห้าหนึ่งทับสาม

แกเล่าว่าเจ้าบุญล้นเนี่ยมีความพิเศษ

กินแบบกินหมดภูดูดูแบบป้อนก็ได้แบบกัดกินเองก็ชอบ
นี่กินทีนี่กินหมดภูหมดลูกด้วยหรือเปล่า

ใช่ก็เจ้าสัวเขาบอกแบบนั้นเดี๋ยวดิฉันเรียกเขาเจ้าสัวไปเลยเนี่ยเสียอ้วนเนี่ย

เออคือเสียอ้วนเนี่ยบอกว่าแค่เอาทุเรียนมาวางไว้ขอบอ่าง

มีมือเนี่ยจะออกมาแกะกินเองแล้ว
ไปแล้ว อุ้ยแล้วที่สำคัญคือไปทำยังไงให้มันชอบกินทุเรียน
แล้วดูดิพอวางไว้มันรู้เลยอะ

ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยทำมาค้าขายดีมาก
เขาเชื่อว่าปลาชนิดนี้มาให้โชคอะไรอย่างนี้เปล่า
ใช่แล้วมันเผือกด้วยไง
เออก็แปลกดีแปลกดี
สีสีมันนี่แหมนึกว่าปลาทับทิม

โอ้เอาเอ็นดูเอ็นดูน้องปลา

ยังมีความน่ารักระหว่างคนกับสัตว์ให้ดูกันอีกนะคะ
เมื่อนุ่มคนนึงเนี่ยสนิทกับลิงพระปรางมาก
พระปางสามยอดที่ลบบุรี
ใช่คือนั่งด้วยกันสนิทสนมกัน
โมเมนต์ความน่ารักนี้เป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
ว้าวนี่

สนิทมากไงถึงขยุมหัวได้อะ
ดูดิดูดิ ถึงขี่หลังขี่ไหล่นี่เหยียบหัวก็ได้
คุณชนะ ไม่ธรรมดานะคะ หนุ่มคนนี้ดูดูสีหน้าพี่เขาหน่อยถึงผมจะดูโหดแต่หัวใจก็อยู่ในโหมดฟรุ้งเฟรง ครับ จริง
ก็น่ารักดี น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินสำหรับภาพนี้ ดูดูดู ต้องสนิทขนาดไหนถึงทำได้อย่างนี้
นั่นสิคุณผู้ชมครับคุณชิสาเห็นว่าล่าสุดคุณพี่คนนี้ ผมล่วงหมดแล้วนะตอนนี้เหลือแต่หนวด เป็นไง
ก็ถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่แปลกใจหรอกคุณชนะ
ก็โดนดิงมันถอนออกมาแล้วนะ ดูดูดู โอ้ย โอ้โหมีนวดให้ด้วยแต่คุณพี่เขาก็นั่งอย่างสบายใจ
ดูเหมือนพึงพอใจกับสิ่งที่น้องลิงทำให้ แต่อย่างนี้บริเวณตรงนี้ถ้าจะไปเที่ยวกันไม่ได้ว่านะแต่ต้องฝากเตือนนะคุณชิสา
ใช่มันอันตรายนะคะลิงก็คือลิงอะนะคะยิ่งถ้าหากว่าเราไม่รู้ใจมันมันอาจจะกัดเราก็ได้หรือแย่งอาหารเราได้
จำได้ผมเคยไปถ่ายรายการ ที่ตรงนี้เลย ค่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ
โอ้โหโดนลิงขู่ครับ จริง โดนลิง ขู่ มันแยกเขี้ยวใส่ แล้วก็แห่อย่างเงี้ย เฮ้ย ลิง ขู่กัน ขู่กันโชคทรัพย์เหรอคะ อุ้ยเหรอ
เรานะด้วยความแบบแมนนะเนาะ โอ้ยแต่ผมแมนๆอยู่แล้ว ผมวิ่งเข้าไปนอนในรถเลยผมกลัว ผู้ชาย เออ

แหมคุณนี่ไม่ธรรมดาจริง
แต่ก็เตือนกันดาวมันต้องระวัดระวัง
เตือนกันเพราะมันน่ากลัวนะบาง

ไม่ได้ ไม่ได้นะต้องจัดการแทนแม่เขาจัดการยังไง
เดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงของ

สบัดข่าว นี่
ลูกตบไม่ยั้งเลยลูกเอ้ย ทำดีมากไหนเล่าซิยังไง
คุณพ่อกำลังดูแดนเซอร์นักร้อง
ชี้ให้ลูกดูด้วย แล้วลูกเห็นไง
ตบตาเลยค่ะ ไปสะกิดให้ลูกรู้
ยั่วกันดิอย่างนี้มันยั่วกันดิ
โถดูลูกงอนด้วยนะงอน ลูกงอนลูกงอนไม่ยุ่งแล้ว

ยังจะดูอีก ดึงหู ไม่ต้องบอกเลยนะ ว่า
ว่าได้ใครบ้าง ได้แม่นี่แหละค่ะ
ถือว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวจริงนะคะ

ขอบคุณติ๊กต๊อกคุณพ่อคุณลูกนี้นะคะ
จากหนูแน็ตธนุธิดาด้วยนะครับ

โอ้น่ารักเนอะ นะนะส่วนตัวคุณเองก็ต้องระวัง
ดูเอาไว้ในอนาคต ผมดูได้ผมยังไม่มีลูก

เออเอาไปดูต่อที่เรื่องราวของหนูน้อยคนนี้
ทั้งร้องทั้งเต้นจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน

ทั้งร้องทั้งเต้นถือว่าน้องเขาเนี่ย

ร้องเพลงกับเต้นใครจะให้ติ๊บยังไง
ดูแฟนเพลงแฟนเพลงมอบให้เป็นขวัญกำลังใจ
นี่คุณลุงคนนี้ยื่นให้แล้วอนุเอ้ย
เอาไปหยอดปลูกเลขเลย ไปหยอดปลูก อะไรลูกอะไร
ไปหยอดปุก เออหนูจะเต้นก่อนค่ะอะรับก็ได้ค่ะ
รับเสร็จก็วางเอาไว้แล้วหนูก็ร้องและเต้นต่อ ผมว่าถ้ามีความสามารถมีความตั้งใจแต่เด็กอย่างนี้สนับสนุนให้ถูกที่
อันนี้ถูกนะคะเด็กกล้าแสดงออกแบบนี้ก็สนับสนุนถูกที่ถูกทางนะยังไงใครอยากจะไปเชียร์ไปส่งเสริมไปให้กำลังใจน้องเขาเข้าไปดูต่อได้ใน ติ๊กต็อก มุ้งมิ้งค่ะ
นี่ถ้าตอนเด็กนะให้ผมมาขึ้นมาร้องมาเต้นอย่างนี้ผม

เหรอแล้วถ้าสมัยนี้ต้องเป็นดูเป็นคนดูอยู่ข้างล่าง

นั่งคอยดูคอยให้ติ๊บ
ตอนนี้หมดไปเยอะไหม

น่าจะไม่เหลือเออแต่ว่าน้องน่ารักนะคะ

เพราะผมเนี่ยส่วนใหญ่ชอบจะพาเข้าวัดเข้าวาทำบุญสวดมนต์

เด็กคนนี้ครับเขาสวดมนต์ได้อย่างเมามันจริง
ไปดูซิว่าเมามันขนาดไหนฮะ

สะภะคะวะโตอะระหะโต
เฮ้ยคุณก็สวดได้แบบน้องเขาอะ
คุณชนะ นี่ อยู่บ้านทุกวันคุณสวดทำนองนี้ไหม?
คุณเคยเข้าใจไหม ตอนเด็กๆอะคุณพ่อคุณแม่ ว่าอะไร
บังคับให้สวดมนต์ก่อนนอนผมคนหนึ่งที่เคยโดน
ดิฉันก็บอกให้ลูกสวดมนต์อยู่
อะแล้วด้วยความที่ว่าเราเองจะนอนแล้ว
เออยังไงล่ะใช่ไหมอยากนอนอะแต่นอนไม่ได้ต้องมาสวดมนต์อะ ค่ะ
คือผมผมเคยผมเคยต้องท่องอย่างนี้
โอ๊ย อารมณ์แบบประชดประชันว่างั้นเถอะใช่ไหม
แต่เด็กเขาก็เป็นอย่างนี้ค่อยทำความเข้าใจกับเขา
เรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิมันเป็นการทำจิตใจให้ว่าง
จิตใจให้สงบ ค่ะแล้วก็ให้มีสมาธินะคะใช่
ก็น่ารักดีเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งในการสวดมนต์นะ
ยังไงเป็นเรื่องที่ดีก็สนับสนุนนะคะ
ไปดูเรื่องวุ่นของเด็กกลุ่มนี้มากันเป็นปาร์ตี้เลยทีเดียวนะฮะ
คือพอปาร์ตี้ก็มีกันหลายคนใช่ไหมแต่มีเพื่อนคนหนึ่งหายออกไปจากวงค่ะคุณ
แล้วพอกลับมาเขาได้ของแถมกลับมาด้วยค่ะ
เอาเด็กมาด้วยเฉยเอาเด็กมาด้วยเฉย
งานนี้งานนี้คงไม่ใช่เด็กแล้วผู้ใหญ่นี่แหละ
ผู้ใหญ่ที่แยกตัวจากวงเพื่อนไป
แต่กลับมาได้อะไรติดไม้ติดมือมาด้วยคะคุณ

ไม่เด็กแล้วมั้งแบบนี้ เป็นอีหนู
อย่าให้แม่บ้านเขารู้นะ เรื่องใหญ่เลยนะ เอ้า ทำไม ทำไมไม่เห็นจะแปลกเลย

แต่ว่านุเขาเหมือนแบบอยู่หน้าร้านขายเสื้อผ้าเปล่า
ขำเลยงานนี้แต่คลิปนี้สั้นคนดูเยอะมากนะ
ติ๊กต๊อกของคุณคนนี้เขาใช้ยูเซอร์ชื่อยาวมาก

สนุกสนานกันไปในบรรดาวงปาร์ตี้นะคะ
จริงวันนี้สนุกสนานกันเต็มที่จริง

ไวมากเลยย้ำเรื่องของเวลานะครับเจอกันในวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้สิบหกนาฬิกานะ
ใช่ถึงสิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเต็มเสาร์อาทิตย์มาเจอกันนะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ

คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง